ส่วนบริเวณท้องสนามหลวงนะคะ ยังคงมีจิตอาสารวมทั้งคนในแวดวงบันเทิงค่ะ
ที่เดินทางไปนำอาหารและเครื่องดื่มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างเนืองแน่นค่ะ
ยังคงมีกลุ่มจิตอาสารวมถึงเหล่าคนบันเทิงนำอาสาสมัครเป็นเป็นอาสาสมัครนะคะ
นำอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงของใช้ต่างๆที่เป็นประโยชน์มามอบให้กับประชาชน

พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
นำอาหารและน้ำดื่มมามอบให้กับประชาชน

และพอจะทำได้ก็อยากจะทำเพื่อสังคม
พร้อมย้ำว่าดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย

ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

อะไรที่เราทำได้เล็กๆน้อยๆก็อยากจะมาช่วยครับ เออ
เราเป็นประชาชนชาวไทยค่ะ
เรามีอะไรที่เราพอจะช่วยได้
ไม่ว่าจะแบบจะมากจะใหญ่จะเล็กจะน้อยยังไง

ท่านก็ทำเพื่อเพื่อเราทุกคน
โดยที่ไม่ได้มีการคิดว่าที่ไหนควรทำ

แต่ว่าท่านขอแค่เป็นพื้นที่ในประเทศไทย
ที่ไหนก็แล้วแต่ท่านก็จะเดินทางไปหมด
ไม่ว่าจะแบบลำบาก
ลุย โคลน อะไรเงี้ยตาก ฝนอะไร เงี้ยครับขนาด ไหนลุย โคลนเดิน มัน
เพราะว่าขนาดเราเดินเดินน้ำท่วม

ท่านก็แบบเป็นตัวอย่างหนึ่งในการทำงาน

ที่มาช่วยกันทำอะไรนะตรงนี้นะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เอาของมาแจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์
จนถึงพี่ที่ทำข้าวมาแจกหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ก็ทำให้เห็นว่าเออเราเรา เราได้เ รารวมใจกันเป็นหนึ่งรวมใจกัน เป็นหนึ่ง

เราก็รู้สึกว่าต่อไป

ไม่ใช่แค่วันนี้ไม่ใช่วันที่ท่านจากไปแล้วทำ
อยากให้แบบเป็นอย่างนี้ตลอดไปครับ
ส่วนทางด้านฮายอภาพรนักร้องลูกทุ่ง
รวมตัวกับกลุ่มเพื่อนทั้งในและนอกวงการ
ร่วมกับทีมตลกดังถั่วแระเชิญยิ้มและบอลเชิญยิ้ม

ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ
นักร้องดังนั้นถึงกับหลั่งน้ำตา
นึกย้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา

และการได้ร่วมทำจิตอาสาครั้งนี้
แม้ว่าจะเหนื่อยล้าอยู่บ้างแต่ก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่
ส่วนทางด้านของเอชายามิดชัยลิเกชื่อดัง

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เล่าถึงความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมตั้งมั่นจะยึดคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาดำเนินชีวิต
ท่านบอกว่า ให้รู้จักสนุกกับงานที่เราทำ

เพราะว่าจริงครับเวลาที่เราทำงานเนี่ย
สังเกตไหมคะว่าผมเนี่ยอาชีพผมก็คืออาชีพลิเก
เวลาที่ขึ้นเวทีผมสนุกทุกครั้งที่ให้ความสุขกับประชาชน
แล้วผมไม่รู้สึกเหนื่อยจริงที่สุดเลยค่ะ
เพราะว่า เหมือนกับคนไทยทุกคนนะครับ
ดวงใจทุกดวงที่เหมือนสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่

แล้วก็คิดว่ายังอยู่ในใจของคนไทย ตราบเท่านานเท่านานนะครับ

เลยไม่อยากอยู่บ้าน
ก็อยู่บ้านดูทีวีแล้วก็
ก็จริง

พี่ให้มาทุกวันถ้าพี่ให้มีเวลา ให้พ่อ
ใครไม่เห็นไม่เป็นไรแต่เราเต็มใจที่จะทำถึงเราจะเหนื่อย
พี่ไอไม่รู้สึกเลยว่าพี่ไอเหนื่อย

ขณะที่ดุ๊กพานุเดชที่เดินทางมาพร้อมด้วยเพื่อนนักแสดง

เดินเก็บขยะบริเวณท้องสนามหลวง
และบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง

โดยได้เล่าถึงครั้งหนึ่งที่ตัวเองเคยได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยความรู้สึกทราบซึ้งเป็นล้นพ้น
ในวันนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปด้วย
เพื่อไปทำพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มศวบางแสนครับ
ในวันนั้นก็มีความรู้สึกว่าเป็นบุญ
ตั้งแต่ตอนนั้นละที่เราได้มีโอกาสได้ ได้ใกล้เบื้องพระยุคลบาทนะครับ
แล้วก็ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินของพระองค์ท่าน
แค่อยากจะบอกเฉยๆว่า เป็นบุญ ที่ครั้งหนึ่งได้ได้เห็นพระองค์ท่านใกล้ๆ
แล้วก็ ยิ่งรู้สึกเป็นบุญที่ เรา เกิดมาบนแผ่นดินของรัชกาลที่เก้าครับ
เรารวมตัวกันทำกิจกรรมหลากหลายมามานานแล้วครับ
โดยที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำอะไรดีๆให้กับสังคม
ถวายพระองค์ท่านมาตั้งแต่นานแล้วครับ
ทุกกิจกรรมที่ใครอื่นทำก็ตามเรามีโอกาสเราก็จะไปร่วม
พอมาวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราคงไม่อยากจะมาที่นี่เฉย
ก็เลยชวนกันครับว่าถือถุงขยะคนละใบ แล้วก็มา
นอกจากนี้นะคะ ช่วงดึกที่ผ่านมานายวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ได้เดินทางไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อร่วมถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ